ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

วิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุทำให้เสาหลักที่เคยเข้มแข็งต้องล้มลง
ลูกสาวคนนี้จึงขอทำหน้าที่แทน
เพื่อให้ครอบครัวได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ในชีวิตหนูมีคนที่สำคัญที่สุดอยู่สองคนค่ะ
คนแรกก็คือแม่หลอดแม่ของหนูค่ะ
หนูโตมาจนตอนนี้อายุยี่สิบสองแล้วยังไม่เคยห่างจากแม่ไปไหนเลย
และอีกคนก็คือน้องมายน้องสาวของหนู
หนูรักและเป็นห่วงเขามาก
เพราะเขาเป็นเด็กที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญา
หนูสัญญากับตัวเองว่าจะต้องดูแลสองคนนี้ให้ดีที่สุด
ดูแลเมื่อที่สุดให้เราก็เรารู้ว่าเป็นแม่หลอด
ตอนนี้ที่บ้านอาศัยกันอยู่สามคนค่ะ
แม่หนูแต่ก่อนนี้แกเช่านาทำข้าวค่ะ
น้องเมย์นี่หันไปไหนเขาก็ไปช่วยทุกอย่างค่ะ
คือไปทำนาก็ไปด้วยไปขึ้นเขาก็ไปด้วย
เหมือนก็เป็นคู่หูคู่ไหล่
เวลาแม่ไปทำงานอะไรไปทำที่ไหน

ก็ขึ้นเขาไปหาหน่อไม้มาขายค่ะ
จากแม่จะทำงานที่ในนาในไล่แล้ว
แม่ยังทำขนมขายค่ะ
มีขนมตาลขนมเทียนข้าวต้มมัดค่ะ
หนูก็ช่วยหย่อน้ำตาล

เวลาว่างจากไม่มีงานในไล่ในนาทำ

ทำข้าวเหนียวหมูขาย

พ่อก็เลยมาทอด รายได้ตรงนี้ก็ทำให้ครอบ
ครัวหนูพออยู่ได้ค่ะ ตอนนี้หนูก็เป็นห่วงสุขภาพแม่ค่ะ ตอนปีห้าเก้าแก มีอุบัติเหตุทำให้ขาหักค่ะ วันนั้นแม่ไปตัดต้นกล้วยค่ะเพื่อจะเอาต้นกล้วยมาทำเป็นอาหารให้หมูกิน
ระหว่างที่ตัดอยู่ก็เลื่อยอยู่ตอนนี้ก็บอกกับลูกว่าเดี๋ยวแม่แบกเอง
มันไงมันแบกไม่ไหวมันใหญ่จัดมันฮึบลงทับขา

ต้นกล้วยไปทับ

เขาก็เข้าเฝือกให้ฉันเดินไม่ได้อยู่ปีหกเดือน
แกไม่สามารถเดินไปไหนได้
หนูก็จะมีหน้าที่ทำงานทุกอย่างแทนแม่ค่ะช่วงนั้น

พอเวลาน้องเมย์ไม่อยู่ก็ได้ป้าฤทธิ์นี่แน่มาช่วยดูแล

ฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนหลอด
ถ้าน้องมายน้องเมย์ไม่อยู่ก็เอาเข้าไปให้กิน
ก็ดูแลแล้วน้ำมีกินไหมอะไรไหมอย่างนั้นเนี่ย

ตอนนั้นแม่อาการดีขึ้นเรื่อยค่ะ
จนกลับมาเดินเองได้
แต่ว่าก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกค่ะ
ตอนนั้นแม่ขี่รถที่ขนถั่วเขียวมาเต็มคันเลยค่ะ
เข้ามาในบ้านแล้วคราวนี้รถสำล้อมันไปชนกับก้อนหินก้อนใหญ่ๆอะค่ะ
พอชนก้อนหินแล้วก็รถสำล้อก็คว่ำคว่ำแล้วมาทับขาข้างหักข้างเก่า
ก็ยังไม่ทันถึงถนนเลยเสียงรถมันดังก็รีบมาช่วย
กันแล้วหลอดนอนอยู่กับพื้นแล้วรถก็ทับก็ช่วยกันยก ต้องเอาไปหาหมอ
จากนั้นแกก็ใช้ไม้เท้ามาตลอดเลยกลับไปเดินเองไม่ได้อีกเลยค่ะ
ไปทำงานทำการไปรับจ้างที่ไหนก็ไปไม่ไหว
ทุกวันนี้ก็จะมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันไขมันค่ะ
เป็นห่วงแกค่ะเป็นห่วงแกมาก กลัวแกจะไปล้มกลัวแกจะแบบ จะกลายเป็นอัมพาตไปเลย
หนูก็เป็นห่วงแม่กลัวแม่เดินไม่ได้
อีกคนที่หนูเป็นห่วงมากก็คือ

น้องเขาเป็นเด็กที่พัฒนาการช้า
ตั้งแต่เขาออกมาหนูก็เป็นคนคอยเลี้ยงเขาตลอดอะค่ะ

ต้องดูแลแม่เลี้ยงน้องทำมาหากิน

ป้าก็จะอยู่ช่วยได้เท่าที่ช่วยจ้ะเต็มที่
หนูก็มีความฝันค่ะว่าถ้าได้เงินมาลงทุนสักก้อนหนึ่ง
จะเอาเงินไปซื้อสำล้อให้แม่ใหม่ค่ะ
เพราะว่าสำล้อคันเก่ามันเป็นสำล้อที่ซื้อมามือสอง
สภาพมันทุกวันนี้เก่ามากแล้วค่ะ
เวลาเราไปขายของมันชอบไปดับกลางทาง
ทำให้เราแบบไปขายของไม่ทัน
วันนั้นเราก็จะขาดทุนหรือว่า

ขออนุญาตนะลูกนะเดี๋ยวคงต้องพูดคุย

ที่แม่ไปรับจ้างได้ก็ช่วยค่ะ
อย่างแม่ไปทำนาก็จะไปช่วยขนย่า
ช่วยไปตามภาษาค่ะ เท่าที่เราช่วยไหวค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยพูดถึงว่าแม่ก็สู้ชีวิต
ทำทุกอย่างเลยเหมือนกัน แม่ คือเสาหลักทุกอย่างที่ได้ เงิน

แต่ขาแม่ไม่ปกติไปฉีดวัคซีนโบริโอ

จ้ะค่ะตอนเล็กป่วยบ่อยเขาก็เอาไปฉีดยา
มันโดนเส้นนะเสียขามันก็รีบ
รีบมันจะเล็กกว่ากันข้างหนึ่งเล็กกว่าข้างนี้ข้างดี
ถึงขาจะผิดปกติแต่คุณแม่หัวใจสู้มาก
รับจ้างทั่วไปมั่งแล้วก็ปิ้งลูกชิ้น
หาบข้าวไถนาขับรถขับอะไรได้หมด
โอ้แม่ก็สู้มาจริงด้วยอะ
ตอนนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดวิกฤตเกิดขึ้นกับแม่
นั่นก็คืออุบัติเหตุที่เกิดจากต้นกล้วยล้มทับ

ไปตัดหยวกกล้วยแล้วมาให้หมูเลี้ยงหมูอยู่สองแม่
ลำต้นมันเข้าถังสีเราลูกใหญ่ๆนี่มันดึงไม่อยู่
หมายถึงว่านึกภาพให้ทันนะคุณผู้ชม
ก็คือเลื่อยแล้วเลื่อยจนจนไอ้นี่แล้ว

ดึงล้างไว้ให้ค่อยลงบ่า

ขาข้างนี้มันเหยือดไปยังไงรู้ปลายกล้วยมันฟาดนะ

และถ้าถามว่าต้นกล้วยต้นหนึ่งทำให้ขาคนหักได้ไหม
ได้ครับเพราะต้นกล้วยหนักมาก

ข้างซ้ายค่ะ ตรงนี้ข้อนึงแล้วก็ข้อเท้านี่
โอ้โห เมย์ตกใจไหมลูก
ตกใจค่ะตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่คิดว่ามันจะแรงถึงขนาดแบบขาแม่หัก
เอาขาแม่ขึ้นมาดูคือแม่ยกขามาขามันห้อยแล้วอะค่ะ
แล้วมีใครมาช่วยครับแม่วันนั้นเห็นใครมีคนมาช่วยไหม
เพื่อนกันข้างบ้านเขาเรียกน้าน้าเกียรติ
เกียรติมาช่วยหนูเอาแม่ขึ้นสำล้อหน่อย
พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน
ก็มาโรงพยาบาลเขาเอ็กซาเรย์
เอ็กซาเรย์เสร็จแล้วเข้าเข้าฟงเข้าเฝือกแล้วนอน
คืนละสองคืนแล้วเขาก็ให้กลับมารักษาที่บ้าน
ตอนที่แม่รักษาอยู่ที่บ้านนั่นก็เป็นปี

รายได้ที่มาจากหลักของบ้านเลย

แต่เมื่อแม่ล้มป่วยเพราะฉะนั้น
หน้าที่หนักก็ต้องมาตกอยู่ที่น้องเมย์

ก็ถ้าว่างเสาร์อาทิตย์หนูก็จะไปขายของแทนแม่

ตอนนั้นหนูทำไม่เป็นเลยค่ะ
แม่เขาก็จะสอนว่าเอาอันนี้มาตั้งก่อนนะ
แล้วเราค่อยตาวข้าวเหนียวใส่

ข้าวเหนียวสุกแล้วลองยกไปให้แม่ดูซิใช้ได้ไหม
ถ้าได้แล้วก็ตักใส่กระติก
แล้วก็ค่อยยกไปขายตลาดนัดอีกทีค่ะ

ครั้งแรกที่บอกสูตรเขาแล้วเขาก็ทำตามไป
ผ่านมันมีสูตรอยู่ทำหมูทำอะไรก็บอกเขา
เท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชมนะ
เห็นบอกว่าหนูยังไปรับจ้าง

จะได้อยู่เจ็ดร้อยต่อสัปดาห์

หนูก็ไปถอนถั่วเก็บถั่วลิสง
ตอนที่เรียนด้วยแล้วทำงานแบบนี้ด้วย

เหนื่อยค่ะแต่แบบภูมิใจค่ะ
ถึงมันจะเหนื่อยแต่มันก็แบบเป็นความพยายามของเรา
แล้วก็พอนอนแล้วตื่นมาอีกวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายเหนื่อยค่ะ
หนูก็คิดว่าหนูทำหน้าที่ลูกได้ได้ดีที่สุด

มีค่ะมีท้อบ้างค่ะแต่ก็ เห็นแม่เห็นน้องแล้วก็ต้องพยายามต่อไปค่ะ
ถ้าเราไม่สู้แล้วแม่กับน้องจะอยู่ยังไง
นี่ก็เป็นหัวเลี่ยวหัวแรงไปในช่วงแรก
เพราะซ้ำกรรมซัดพอจะดีขึ้นมาหน่อย

ที่พอจะนั่งได้ทำอะไรได้บ้าง

ขับรถไปทุกทั่วเขียวจ้างไอ้
ใส่กระสอบทุกกลับบ้านขึ้นรถสำล้อ
อันนี้มาก็ถ้าถึงบ้านแล้วมาเจอก้อนหินมันก็สะบัดล้ม

ที่เดิมแต่ตรงนั้นไม่หักมันมาเป็นตรงลูกสบ้าน

ครั้งนี้ถึงลูกสบาแตกเลยเหรอแม่เหรอ
ซ้ำด้วยนะคุณผู้ชมแล้วไปซ้ำที่เดิม

ไปหาหมอหมอก็มาเข้าเฝือก
ข้าวเฝือกตกลูกกับ
เมย์แล้วเรารู้สึกยังไงเห็นแม่ครั้งแรก?
ตอนแรกก็ตกใจแล้วก็บอกแม่เป็นอีกแล้ว
ทำไมทำไมถึงแบบ ต้องแบบซ้ำที่เดิมตรงเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพิ่งจะเดินได้ไม่นานอย่างนี้กลับมาเดินไม่ได้อีกแล้ว
ก็บอกแกว่าแม่ต้องระวังนะอย่าไปหักโหมตรงไหนลื่น
หรือว่าตรงไหนที่แบบแม่เดินไปแล้วแม่กลัวล้มแม่ก็อย่าไป
ยังไงก็ต้องระวังให้มากที่สุดแม่ก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ฉันพลาดไม่ได้อีกแล้ว แต่ครับคุณผู้ชม
มีเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งที่สามแล้วอย่าบอกนะว่าเป็นขาเดิมอีกค่ะ
ค่ะเดิมเลยค่ะวันนั้นแม่ไปรับน้องที่โรงเรียนค่ะ
ระหว่างที่แม่กำลังจะลงจากมอเตอร์ไซค์นะคะแม่ขากางเกงแม่ไปเกี่ยวกับคันเกียร์
ทำให้เสียหลักล้มอีกค่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะ ทั้งแขนทั้งขามันเอ็นไปกระแทกกับปูนสนามบาสอะค่ะ
สองท่อนนี่ท่อนหนึ่งนี่ท่อนมา
ที่แขนเขาจะใส่เฝือกให้ค่ะแต่ที่ขาใส่เฝือกไม่ไหวแล้วก็เลยใส่เหล็กแล้วก็เปลี่ยนลูกสะบ้ามาให้
แล้วตอนนี้ล่ะครับภาพรวมเลยว่าอาการรวมแม่เป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่ปกติไม่แข็งแรงเหมือนเดิมไม่อะไรมันทำอะไรก็ไม่ถนัดเพราะมือมันหันไม่ได้
อากาศหนาวอากาศเย็นมันปวด
ห่วงอะไรแม่มากที่สุดตอนนี้
ห่วงว่าแกจะไปเกิดอุบัติเหตุอีกค่ะ
อยากให้แกอยู่เฉยพักผ่อนเพราะแกก็อายุมากแล้ว
เนี่ยแล้วพอได้ยินลูกพูดอย่างนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง?
ก็ดีก็หายไปว่าเออเราก็อยู่ต้องอยู่เพื่อลูก
แม่จ๋าผมอยากให้แม่ให้กำลังใจกับลูกที่น่ารักคนนี้สักหน่อย
แม่ขอให้หนู ทำมาขายของให้ได้ดีให้เจริญขอให้ไปได้ดีแม่รักหนูมาก
เมย์มีอยู่ที่บอกนะครับว่าคือลมหายใจเลยน้องมายเนี่ยเราดูภายนอกนะครับ
ลดไปครึ่งหนึ่งอะค่ะจะมีสมาธิแบบทำอะไรได้แค่แป๊บเดียว
ต้องคอยแบบไม่เรียกเรียกกลับมาค่ะอย่างเช่นแบบ
นั่งทำอย่างช่วยแม่ทำหมูอยู่อย่างนี้ค่ะ
ถ้ามีอะไรแบบรถผ่านเลยแกจะหยุดแล้วแกก็จะมองเหมือน
คล้ายเหม่อไปแล้วค่ะ ใช่ ลืมตรงนี้ไปแล้ว
ลืมไปแล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็ต้องคอยสะกิดคอยเรียกกัน ใช่
แม่น้องเป็นภาระเราไหม ไม่ค่ะเขาเป็นเด็กดีค่ะ
เขาไม่ดื้อแล้วก็เขาช่วยเหลือทุกอย่าง ตื่นตีสามตีสี่
ไปช่วยขายของเนี่ยครับไม่ไม่เคยบ่นไม่เคยอ้อน
ไม่เคยอะไรเลยถ้าให้แกอยู่กับแม่มีอะไรแกก็ช่วยอะ
หาข้าวหาน้ำให้แม่กิน มายแล้วหนูช่วยทำอะไรอีกอะลูก
ยี่ลูกตาล หยอดใส่กระทงไหม หยอดได้อะ
เคยชิมไหม ชิมเยอะไหม กี่กี่ถ้วยลูก เคย เยอะ
สิบ ไม่เรียกชิมนะลูกอย่างนั้นอะไม่เรียกชิมเขาเรียกกินลูก
อร่อยเหรอ อร่อย แล้วเห็นแม่ทำไอ้เนี่ยทอดหมูฝอยอะ
ไม้ทอดได้ป่ะ เคยเคยทอดแล้วไหม้ไหม ทอดได้
เคยเคยครั้งหนึ่ง โถแม่คุณน่าเอ็นดูจริงๆเชียว
แต่ก็ยังได้ช่วยอะเนาะมายมายห่วงแม่ไหม
ห่วงเรื่องอะไรลูก สุขภาพ เรื่องสุขภาพ จ้ะ
ป้าฤทธิ์ บ้านอยู่ไกลกันไหม จ้ะ อยู่ติดกันจ้ะ
แล้วป้าฤทธิ์มาดูแลอะไรในบ้านหลังนี้บ้างครับ ไปดู
เวลาลูกไม่อยู่ก็ไปช่วยดูเอาข้าวเอาน้ำไปให้
เขาไปโรงพยาบาลก็เอาคนเล็กมาอยู่ด้วย ป้าลีดห่วงอะไรมากที่สุดตอน
ห่วงสุขภาพห่วงหลานไปหมดนะคะ ก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้
น้องเมย์แล้วถ้าวันนี้หนูได้ทุนไปหนูจะเอาทุนไปทำอะไรลูก
อยากไปซื้อสำล้อใหม่ค่ะสำล้อที่ใช้อยู่ทุกวันนี้
หนูซื้อมามือสองอะค่ะ มันมือสองของหนู
แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันผ่านมือใครมาบ้างแล้ว มันเก่ามากเลยค่ะ
ขี่รถไปขายของตีสี่ตีห้าชอบไปดับกลางทางบ้าง
ยางรั่วบ้างสตาร์ทไม่ติดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้ามีแล้วสำล้อคันนี้มันสำคัญกับเรายังไง?
หนูจะมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ จะไปตลาดนัดที่ไกลมากกว่าเดิมค่ะ
ไปขายได้หลายที่แล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นมาช่วยเหลือแม่ใช้จ่ายในบ้านค่ะ
แม่อย่าเพิ่งท้อนะแต่ตอนนี้ดูแลสุขภาพอยู่ให้มีความสุขให้มากที่สุด
วันนี้นะครับทางรายการของเรามีรูปครอบครัวให้ภาพภาพนี้ผมเชื่อนะครับว่าเวลาที่แม่ดูแล้ว
แม่จะมีรอยยิ้มและมีความสุขได้รวมทั้งหนูด้วยนะลูกนะเป็นที่ละลึกจากทางรายการของเรามอบไปให้ครับ

คุณผู้ชมครับไม่ว่าในครอบครัวจะต้องล้มลงอย่างไรก็ตามนะครับ
แต่ถ้าทุกคนใช้ความรักช่วยพยุงเราจะลุกขึ้นมาได้ในไม่ช้า
ช่วงหน้านะฮะเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเมย์จากจังหวัดนครสวรรค์
ให้ร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์ทั้งสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุด
หนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวเกมต่อชีวิตครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องเมย์จากจังหวัดนครสวรรค์
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตอบคำถามแค่สี่ข้อเท่านั้นหนึ่งล้านนะครับช่วยกันพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้น้องเมย์มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งขนมตาล
เรื่องที่สองจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องที่สามสายันสัญญา
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าอาภาพรนครสวรรค์
เลือกเรื่องที่สองค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เรื่องจังหวัดนครสวรรค์ครับ

บ้านเราเคยรับพัสดุส่งสินค้าออนไลน์มีบ้างไหม

ที่ถามเนี่ยก็คือมันต้องมีรหัสปรายศนีย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์

อำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ
เออนั่นแหละลูกเกี่ยวกับรหัสปรายศนีย์นั่นเอง
สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รหัสปรายศนีย์ของอำเภอพยุหะคีรีคือเลขใด

ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ หกศูนย์หนึ่งสามศูนย์ค่ะ

เลขรหัสปรายศนีย์ของอำเภอกกพระกับอำเภอเมืองที่รู้ค่ะ
อำเภอกกพระอยู่ลำดับที่สอง
ส่วนอำเภอพยุหะคีรีอยู่ลำดับที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม ค่ะ
ก็เลยเดาเป็นหกศูนย์หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ
ตอนนี้น้องเมย์ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ขอเลือกเป็นแม่หลอดค่ะ
หลอดแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่หลอด
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องขนมตาล
สายันสัญญาบ้านของเราอาภาพรนครสวรรค์
ขอเลือกขนมตาลค่ะ
ขนมตาลนะครับขอเชิญแม่หลอดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หลอดครับทำยากไหมครับขนมตัน
ขั้นตอนกรรมวิธีสำคัญที่สุดอยู่ตรงไหนครับแม่
คันกะทิเองค่ะขูดแล้วก็มาคันเอาใส่กับลูกตาล
เอาละครับเกี่ยวกับขนมตาลนะฮะพร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีใบตองนะครับแล้วมีแม็กเย็บไว้ให้นะฮะสำหรับทำกระทง
แล้วก็ในกระมังนั่นก็คือขนมตาลที่เราผสมแป้งไว้เรียบร้อยแล้ว
พร้อมที่จะหยอดได้เลย เดี๋ยวแม่จะต้องหยอดตามจำนวนที่เราบอกว่ากี่กระทงก็ว่ากันไป
นะครับแม่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ ใครบ้างครับ ต้องการค่ะ เอาน้องเมย์กับป้าฤทธิ์ค่ะ
เชิญน้องเมย์และป้าฤทธิ์มาเป็นผู้ช่วยเลยครับ
สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือทำกระทงและหยอดขนมตาลใส่กระทงจำนวนสามสิบกระทงภายในเวลาสามนาที
ปกติเย็บกระทงไว้แล้วก็รุ่งขึ้นอีกวันก็หยอด
ประมาณสองร้อยหรือร้อยแปดสิบแล้วแต่เขาสั่งค่ะวันนี้สามสิบกระทงก็จะช่วยกันทำให้ทันจ้า
สู้จ้า ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เอาละพอจีบได้ที่ตอนนี้ก็เริ่มสตาร์ทกันแล้วเอาละ นี่หยอดให้ทันกันแล้วกันเอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวสั่งให้จังเย็บกันครับ

ทราสาวดูได้ดูข้างหน้า

เร็ว
ชะล่าใจไม่ได้แล้วนะ

สุดท้ายแล้วครับ

สุดท้ายแล้วครับ
กระทงแล้วนะครับตอนนี้นะ

สุดท้ายแล้วครับ

สุดท้ายแล้วครับ

สุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วครับ

ครับ
ถ้าทำด้วยเงิน
ให้สัญญาณน้องนะทุกคนต้องวางแล้วครับพอจบแล้วนะ ครบยังลูกโอเค ขออีกหนึ่งครับ ป้าต้องหยุดแล้วครับจบแล้วครับ ยกมือครับ พอแล้ว มันไม่ใช่

แม่ครับ

เป็นคนต่อไป ป้าฤทธิ์ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับ ให้ป้าฤทธิ์ค่ะ จ้ะ
ฤทธิ์ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องสายันสัญญา
บ้านของเราอาภาพรนครสวรรค์ อาภาพรค่ะ อาภาพรนครสวรรค์นะครับ
ขอเชิญป้าฤทธิ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อลิส ติดตามพี่ฮายมานานหรือยังครับ ก็หลายปีแล้วดูเขามาหลายปีเลย
ป้าชอบเพลงอะไรมากที่สุด ชอบเพลงเลิกแล้วค่ะ ร้องกันทั่วบ้านทั่ว
เมืองนะครับคือผมออกกระทงหลงทางเพลงช้าพี่ฮายก็เปรี้ยง
ขึ้นมาเลยในเพลงเลิกแล้วค่ะ ตอนนี้จะจำได้ไหมเอ่ยว่าเอ๊ะช่วง
นั้นเนี่ยมันปีอะไรนะคำถามมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผลงานเพลงเลิกแล้วค่ะ ออกเผยแพร่ในปีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
เลิกแล้วค่ะประมาณป้าอายุสี่สิบกว่าๆจ้ะเพลงนี้มันก็น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไรมันนานแล้วลืมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบจ้ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับป้าฤทธิ์ยังไม่หมดหน้าที่
เหลือสมาชิกอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องมายจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องมาย
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับก็คือเรื่องสายันสัญญาและบ้านของเรา
ให้น้องมายตอบบ้านของเราจ้ะ บ้านของเรานะครับ
ขอเชิญน้องมายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านของเรานะลูก แล้วนี่ใช่หมอนที่อยู่ในบ้านเราไหมครับเนี่ย
ใช่ หมอนใครอะลูก หมอนแม่ ลายบนหมอนเนี่ย หมอนแม่ค่ะ
มีหมีอยู่ตัวนึงเห็นป่ะลูก เห็นไหม คำถามมันอยู่ตรงนี้ลูกนี่
ตรงโบนี้โบเนี้ยจริงเนี่ยเห็นป่ะลูกโบที่ผูกเนี่ย
มันไม่ได้เป็นสีนี้นะลูกคำถามมันจะอยู่ตรงนั้นแหละลูก

โบของหมีบนหมอนใบนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวตัวเลือกที่สองสีชมพู
ตัวเลือกที่สามสีฟ้าและตัวเลือกที่สี่สีส้ม
ตัวเลือกสองสีชมพูค่ะ หมอนใบนี้เป็นของแม่หนูเห็นทุกวันเลย
ตัวหมีเป็นสีน้ำตาลค่ะ โบน่าจะสีชมพูค่ะ หนูตอบข้อนี้ค่ะ
ตัวเลือกที่สองสีชมพูครับ
เอาละครับครบแล้วสี่ข้อนะคุณผู้ชมครับต้องลุ้นกันแล้วนะครับว่า
สี่ข้อในวันนี้น้องเมย์จะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่นะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเมย์จากนครสวรรค์นะครับว่าจะได้รับ
ทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวน
สี่ตู้ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้ว

จากเรื่องอาภาพรนครสวรรค์ครับ

ป้าก็จะอยู่ช่วยได้เท่าที่ช่วยจ้ะ

ผลงานเพลงเลิกแล้วค่ะ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ

อยู่ในอัลบั้มอาภาพรมาแล้ว

และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ขอให้โชคดีแบบนี้ทุกข้อทุกข้อนะครับ

จากเรื่องขนมตาล
วันนั้นแม่ไปตัดต้นกล้วยค่ะ

มันใหญ่จัดมันฮึบลงทับขาเลย
ทุกวันนี้ฉันก็เดินไม่ได้ต้อง
ไปไหนไปไหนก็ต้องใช้ไม้เท้า

โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือทำกระทง
และหยอดขนมตาลใส่กระทง

ภายในเวลาสามนาที
หลอดทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้

เหมือนแม่จะรู้เลยอะเพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สามนาทีสิบวินาทีครับ อย่าเพิ่งใจเสียนะครับ
ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่นะครับจากเรื่องต่อไปนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ในชีวิตหนูมีคนที่สำคัญที่สุดอยู่สองคนค่ะก็คือแม่หลอดแม่ของหนูค่ะ
อีกคนก็คือน้องมายน้องสาวของหนู เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงมาก
แกจะไปล้มกลัวแกจะกลายเป็นอัมพาตไปเลย
หนูสัญญากับตัวเองว่าจะต้องดูแลสองคนนี้ให้ดีที่สุด
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือรหัสปรายศนีย์ของอำเภอพยุหะคีรีคือเลขใด
ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ หกศูนย์หนึ่งสามศูนย์ค่ะ

รหัสปรายศนีย์ของอำเภอพยุหะคีรีนะครับก็คือหกศูนย์หนึ่งสามศูนย์นั่นเอง
หกศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์คืออำเภอตาคลีหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์คืออำเภอท่าตะโก
และหกศูนย์หนึ่งแปดศูนย์คืออำเภอบรรพฤติพิสัยครับ ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
มาข้อต่อไปที่เหลือนะครับอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่เหลืออีกหนึ่งข้อ
เงินแสนมาลุ้นกันต่อครับจากเรื่องที่เหลือนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องบ้านของเราครับ
หนูก็ช่วยหยอดน้ำตาล โรยหน้ามะพร้าว แล้วก็ก่อไฟ
หนูก็เป็นห่วงแม่กลัวแม่เดินไม่ได้ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ทุกวัน นั่นเห็นไหมเพราะว่า ไม่สังเกตเลย
โบของหมีบนหมอนใบนี้มีสีเขียวครับ เอาละฮะตอนนี้นะฮะครอบครัวน้องเมย์นะครับ
ทำไปได้สองข้อนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
กุญแจต่อชีวิตสองดอกนะครับขอเชิญน้องเมย์ประจำที่ครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีเท่านั้น
ตอนนี้เมย์ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีในการไขนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไขครับ
เขี่ยด้วยเร็วเร็วเร็ว ใส่เข้าไปให้สุด

เออมานู่นอีกดอกหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น

มาลุ้นโบนัสหลังตู้กันนะแม่นะ
มาดูตู้หมายเลขหนึ่งกันก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ ห้าพัน

เพราะฉะนั้นตู้ที่เหลือก็คือหมายเลขสี่นะฮะ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือหนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่เองนะครับ สรุปกันนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ครอบครัวน้องเมย์จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับ หลายคนไขว่คว้าหากำลังใจจากคนอื่น
โดยลืมไปเลยว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากคนในครอบครัวคนใกล้ตัวนั่นเอง
ทุกวิกฤตผ่านพ้นได้ถ้าคนในครอบครัวสู้ไปพร้อมกันนะครับ
เรามาต่อลมหายใจด้วยสายทานศรัทธาน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย
อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ช่วยเถอะครับเขากำลังตกทุกข์ได้ยาก
และวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ขอให้แม่ป้าและรวมทั้งทุกคนในครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรง
มีแต่สิ่งดีเข้ามาให้คุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ปกติผมตื่นมาทำกับข้าวก็ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับ

ก็ไปช่วยแม่เก็บไม้มาทำฟืน
ตอนที่พ่อแม่ล้มป่วยไม่สบายอะค่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวก็มีลูกสามคนนี้ค่ะ
เขาก็พากันไปเก็บของเก่า
มากองไว้พูนเลย
บางครั้งก็ได้เงินไม่ถึงร้อยครับ
ตำแตงและตำถั่วฝักยาวอย่างละสองจาน
ภายในเวลาสามนาที